วันนี้นายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล

นายสันทนะออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านี้บอกว่า
คดีที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของคุณตังโมนะ
มันมีเหตุการณ์มากกว่าอุบัติเหตุ
พลัดตกเรือตอนไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือตามที่เพื่อนบอก
มันมีเรื่องของการไปแอบรับงงรับงานอะไร
แล้วจะพาคุณตังโมไปส่งคนมีสีคนหนึ่งที่รออยู่ที่โรงแรม
แม่น้ำเจ้าพระยาอยากจะมาให้ข้อมูลกับตำรวจเหลือเกิน
วันนี้ทางพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
ก็เลยเชิญมาให้ข้อมูลนะครับ
คุณสันทนะเนี่ยก็หอบหลักฐานมาด้วย
บอกขอให้ข้อมูลแล้วก็หลักฐานต่างกับพนักงานสอบสวน

นี่คุณสันทนะบอกว่าที่เสนอตัวเข้ามาเป็นพยานในคดี
เนื่องจากเห็นใจและสงสารคุณแตงโม
แล้วข้อมูลที่ตัวเองได้รับมาเนี่ยได้มาจากบุคคลใกล้ชิดกับคนบนเรือ
โดยได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งหมด
แต่วันนี้ไม่ได้พาคนนั้นมาที่สพเมืองนนทบุรีด้วย
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ได้รับการคุ้มครองเรื่องของการเป็นพยาน
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าคดีที่เกิดขึ้นเป็นคดีฆาตกรรมอย่างแน่นอน
เพราะหากดูจากรูปคดีเป็นไปไม่ได้ที่คุณแตงโมจะตกจากท้ายเรือ
โดยเฉพาะเรือสปีดโบสต์และเป็นไปไม่ได้ที่ร่างจะถูกดูดเข้าไป
หากดูจากลักษณะบาดแผลที่ขามีความลึกไม่มีความน่าเชื่อว่าจะเป็นอุบัติเหตุ
คดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมแน่นอนคุณแตงโมเนี่ยผมถึงบอกว่า โหดร้ายกับเขามากนะ
พวกคุณนะผู้หญิงตัวเล็กคนเดียว โผล่บาดแผลอย่างเงี้ย
เห็นแล้วเนี่ยบอกว่าเป็นอุบัติเหตุนะ
คือข้อมูลของคุณสันทนะก็น่าจะตรงกับหลายคนที่มองว่าไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุ
มีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนแต่ไอ้เรื่องที่ว่ามีคนรออยู่บนโรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
เมื่อวานคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่าโอ้โหข้อมูลตรงนี้เนี่ยของคุณสันทนะ มันไร้สาระมาก
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตก็ออกมาวิเคราะห์เหมือนกันบอกมันไม่จริงหรอก
จะมีที่ไหนอะให้ผู้ใหญ่ไปรอแล้วให้เด็กไปดื่มวายล่องเรือกันไป
แล้วก็ผู้ใหญ่รออยู่เนี่ยเหรอเด็กก็ต้องรอผู้ใหญ่คุณชูวิทย์บอกแบบนี้
วันนี้คุณชูวิทย์ก็บอกใช่ไหมใช่ในส่วนคุณชูวิทย์ไม่รู้ยังไงนะ
แต่ว่าในส่วนของคุณอัจฉริยะเนี่ยวันนี้คุณสันทนะนักข่าวถามบอก
นี่เขาบอกพี่ไร้สาระมากเลยเนี่ย คุณสันทนาบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นก็ฝากบอกแล้วกันว่าไม่ใช่เพื่อนเล่น ถ้าไม่รู้จักกันอย่ามาล้อเล่น
อันนี้ให้เขาเคลียร์กันเองนะ ก็เดี๋ยวรอดูข้อมูลกันต่อไปกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ นะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวคงเข้มข้นขึ้นเรื่อยตามลำดับ
ท่านผู้ชมอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะฮะภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงที่ว่าใครก็ไม่รู้นะยื่นมือไปทิ้งแก้ววายลงน้ำเราก็มีแต่ท่านรอแป๊บหนึ่ง